ในนั้นอาจจะเป็นงานแต่งงานของเสนาหอยก็ได้
หลายคนตกใจเรื่องมันเป็นมายังไง
เดี๋ยวมาดูกันค่ะเพราะว่าเพื่อนซีค่ะพี่วิลลี่แมคอินทอสนั้น
วันก่อนพี่วิลลี่นะแวะมาโปรโมทรายการใหม่ที่บันเทิงไทยรัฐนี่แหละ
แล้วก็มากระซิบบอกเราดังว่าตอนนี้พี่หอยกำลังซุ่มเตรียมงานแต่งอยู่
แฟนสาวดีกรีนางงามที่คบหาดูใจกันมาสองปีกว่าแล้วจ้ะงานนี้ไม่รู้ว่าพี่วิลลี่เนี่ยแกล้งโป๊ะหรือเปล่านะคะอำพี่หอยตามสไตล์กวนสารแหน่หรือเปล่าหรือว่าเป็นความจริงกันแน่ที่อยากให้โลกรู้ไปเลยว่าเพื่อน love พี่หอยเนี่ยกำลังหวานสุดๆค่ะ
กับน้องเค้กส้มแหมเชอรี่ดูมันชักจะยังไงยังไงนะ
เดี๋ยวเราขยับมาฟังพี่วิลลี่กันนิดนึงละกันค่ะ
นี่ไงพี่โล่งใจมากเลยว่าเอ๊ะตกลงว่าพี่ต้องดูแลหอยไปจนถึงอายุเท่าไหร่
ปี้ดีแฮปปี้ดีแล้วก็แล้วก็

คนที่ดูแลหอยตอนแก่ได้

ก็ถ้ามีข่าวดีขึ้นมาก็คงเป็น
เป็นอะไรที่รวบรวมตัวกันไม่ได้
ไม่รู้ไปที่ร้านสั่งทำของชำรวยทำไม
แต่ก็พี่ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า

สงสัยจะมีข่าวดีจริงนะคุณผู้ชม